ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
ที่ต้องไปขอความช่วยเหลือด้านคดีความจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งสิบเอ็ดเดือนนะฮะ
ก็พาไปฝากเนอร์เซอรี่เอาไว้ฝากได้แค่ไม่กี่วันแค่หกวัน
เสียชีวิต คือคุณแม่บอกว่าตอนแรกที่ไปวันแรกเลยเนี่ยโอ้โหดูแล้วแบบมั่นใจอะ ค่ะ
ใช่เขาถ่ายรูปส่งไลน์บอกตลอดเลยว่าดูแลลูกเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ก็ค่อนข้างมั่นใจ ไปทำงานได้อย่างสบายใจเลย
โอ้โหมีความเคลื่อนไหวแจ้งมาทางไลน์ตลอดว่าลูกอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่าอยู่ดีครับน้องเสียชีวิตครับ
คุณแม่ของน้องชื่อว่านางสาวราลีเสริมจันทร์นะครับ
ลูกชายชื่อว่าน้องนาวาอายุแค่สิบเอ็ดเดือนนะครับ
ก็ไปพบนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อให้ช่วยเร่งรัดคดีให้นะครับจากกรณีลูกชายเสียชีวิต
ฝากได้เพียงแค่หกวันนะฮะลูกก็เสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำ
แม่ของน้องนาวาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนตอนประมาณบ่ายโมงยี่สิบห้านาที
แล้วก็ไม่บอกรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นพอไปถึงถามพี่เลี้ยงถึงยอมบอกว่าน้องไม่มีลมหายใจแล้ว
เมื่อมาถึงนะครับ พบว่าเด็กคนอื่นเนี่ยผู้ปกครองรับกลับบ้านไปหมดแล้วนะ
เหลือลูกชายของเธอที่นอนเสียชีวิตอยู่คนเดียวไม่มีการนำลูกชายไปส่งโรงพยาบาลหรือว่าช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น
สามีก็โทรไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เวรมาถึงมาชนะสูตรบอกว่าน้องเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
แต่ว่าพี่เลี้ยงโทรไปแจ้งตอนบ่ายโมง๒๕นะครับ

ตอนโทรหาตนเองซึ่งมันไม่ตรงกับที่แพทย์บอกนะครับ
แล้วก็อ้างว่าเห็นน้องเอาผ้ามาปิดจมูกเอาไว้

รู้ตัวอีกทีก็มาเห็นน้องไม่มีลมหายใจแล้ว

มันมีเงื่อนงำจึงอยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เขาบอกว่าลูกหนูเนี่ยเอาผ้าปิดจมูกตาเอาผ้าปิดจมูกเองซึ่งเด็กสิบเดือนหนูไม่เชื่อว่าเขาปัดป้องไม่ได้หนูก็เลยบอกว่าอาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยท่านก็บอกว่าระบบข้างในน้องเนี่ย เลือดข้างหมดเลย เลือดข้างหมดเลยแล้วก็ท้องท้องน้องเนี่ย ไม่มีอาหารเลยท้องน้องว่างระบบปัสสาวะก็ไม่มีคือท่านก็ให้ได้ได้ประมาณ
ตอนนี้น้องก็ทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้ว

แม่ของน้องบอกว่าเกิดมานี่ก็แข็งแรงดีนะครับ

น้ำหนักแรกเกิดถึง สามพัน กว่ากรัมนะครับ

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คาดฝันว่าลูกชายคนแรก

เท่ากับเหมือนกับที่เรารักเขานะครับ

ยังบอกว่าพอเกิดเหตุเนอร์เซอรี่ครูอ้อก็หยุดประกอบกิจการเอาป้ายออกไปแล้วหลังเกิดเหตุก็มา
งานศพของน้องมาขอร้องตนว่าอย่าให้เป็นข่าวเด็ดขาดจะขอรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่าย

แต่ตนไม่ยอมไม่รับข้อเสนอ
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ

ก็ประสานไปยังอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ให้ช่วยไปตรวจสอบเนอร์เซอรี่ดังกล่าวแล้วนะครับ

ประสานไปยังภูมิกับการสพบางปูเจ้าของพื้นที่
ซึ่งทางภูมิกับก็รับปากว่าจะเร่งรัดคดีให้อย่างเต็มที่
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจทางการแพทย์
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กอย่างละเอียด
โดยได้ตัดชิ้นเนื้อบางส่วนไปตรวจสอบแล้ว

แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม

ค่ะ อืม ครับ